ปีนี้ได้ยินว่าเขาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับสุนทรภู่สาสีโชว์ที่อลังการจากประเทศจีนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้ามกราคมนี้เป็นต้นมาเลยนะครับ มันก็ดูจะอลังการเวอร์นะ อลังการมากธีมนี้ผมนะฮะ
เป็นองครักษ์ พิทักษ์องค์หญิงนะครับนี่ ใช่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาจัดเขาจัดงานแบบประดับประดา
ใช่ไหมครับนะครับว่าใครที่ชอบไปถ่ายรูปเช็คอินอะไร
ก็มาได้ครับทั่วประเทศเลยครับ ใช่ครับ ช่วงปีใหม่ของจีนนะ

ฝากเชิญชวนทุกคนมา ก็หลาย ๆ คนนะฮะที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนปีนี้ก็แนะนำให้ไปเซ็นทรัลนะครับ

ไงก็ฝากด้วยครับ ที่ทำถึง เรื่องราวนั้น รู้
สนิทเรา ไม่ ถามไม่ถามเรื่องราวของไม้ก่อนเลยนะ ครับผม สนิทเราเพื่อน สนิทเรา อ่าถามถามเรื่องมุกเรื่องก่อนเอาถามของเราก่อนก็ได้อะสัญญาเราเหลือกี่ปีแล้วกับช่อง เอ่อสัญญาในเรื่องของ
สัญญาก็ก็ก็เป็นเรื่องของสัญญา ก็ยังเหลืออยู่ครับก็มี ละครกับ ช่อง เจ็ดอยู่ อ่าก็ยังเหลือเหลือเยอะอยู่ครับ อืมมีละครกับช่องเจ็ดเพิ่งเปิดกล้องไปเองสองเรื่องครับผม อ่าจริง เยอะไหมเยอะไหมครับ
เมียนะอยู่อยู่ยาวเนาะ ก็ก็ยัง happy อยู่ครับยังไม่เลิก
พอมันมีข่าวเรื่องของคุณเข้ามามันมีผลกระทบต่อไปไหม ไม่มีจริงๆแล้วมัน

ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว
เรา เราเป็นห่วงเขาไหมกับการไปเริ่มงาน ที่ใหม่ อะไรเงี้ย การ ครับ การเออเริ่มใหม่จริงๆผมห่วงตัวเองดีกว่าผมไม่ห่วงเขาเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เขา

ได้อวยพรเพื่อนยังไงบ้างไหม ก็ไม่ได้อวยพรอะไรก็ ก็ก็ยินดีกับสิ่งที่เขาทุกๆอย่างครับ
แต่ข่าวที่ออกมาค่อนข้างเป็นเป็นล้อสำหรับตัวฟลุ๊คเองเราเป็นไงบ้าง จ
ยังไม่ได้คิดครับเพราะว่าสัญญาก็ยังเหลืออยู่ครับ
เรื่องยังไม่ยังไม่ถ่ายเยอะเลยเพิ่งเปิดกล้องได้สองสามคิวเองครับ อ่ามีมี มีดวงใจขบถ เรื่องอะไรอะคะแม่ก็บอก
แล้วก็มี Max Summer Program สองเรื่องเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของปีนี้ครับของช่องเจ็ดครับ ถ่ายอยู่ครับ

ผมก็มีเพื่อนอยู่หลายคน

ยังเจอกันได้ร่วมกันได้ครับ

ครับแล้วก็เป็นฉากร้องไห้ด้วย
เพราะว่าเขาก็เรียกผมเหมือนในเหมือนในละครเลย

นะครับแบบนี้เลย ซึ่งโชว์ความแมนเนาะโชว์ความ แมนอุ้มเขา

ก็ตกใจวันนั้นครับ ก็จ

เลยเพราะว่ามันยังมีอีกหลายฉากที่เราต้องร้องไห้เนี่ย
เออสุดท้ายก็ผ่านไปได้ก็โอเค นะครับก็ให้ยาดม ขวดหนึ่งเออ เนาะ ได้